ช่วยชีวิตน้องปลาวานวัยสองขวบเก้าเดือนได้
คือน้องชักตาลอยอยู่ในรถเก๋ง

พอไปถึงที่โรงพยาบาลแล้วจะยูเทิร์นมานานใช่ไหม
วินมอเตอร์ไซค์หน้าโรงพยาบาลก็อุ้มข้ามไป
ท้ายที่สุดน้องปลาวานถึงมือคุณหมอทันนะคะ

คือนายวัชระเกษียณอายุ สามสิบสาม ปี
เขาก็บอกนะว่าผมเนี่ยลังเลตอนแรกว่าจะช่วยยังไงดี
เพราะว่าผมต้องไปส่งพิซซ่าให้กับลูกค้า
แต่พอเห็นอาการน้องปลาวานแล้วก็แม่เขาร้องไห้หนักมาก
สัญชาตยานผมมันบอกว่าไม่ช่วยไม่ได้แล้ว
ตอนนั้นตกใจงงครับทำอะไรไม่ถูก

เพราะว่าตอนนั้นผมก็มีอาหารมีกระเป๋าอยู่ข้างหลัง
คืออยากช่วยมากเลยครับ
แต่จะไปยังไงดีจะเอากระเป๋าออกยังไงอย่างนี้
วินาทีนั้นก็แม่เขาคงไม่ตัดสินใจอะไรไม่ได้

น้องปลาวานหนูอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะลูก
อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วอะไรอย่างนี้

ค่ะ ตอนนั้นพี่พอได้ยินเสียงแบบนั้นแล้ว
ได้ยินเสียงนั้นตอนนั้นน้ำตาก็เหมือนซึม
แบบสงสารน้องแม่เขาด้วยครับ
วินเขาตอนนั้นนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ครับ
เขาก็งงฮะอะไรพอเห็นลูกแม่เขาอุ้มลูกเขา
วินาทีนั้นบินเขาก็รีบวิ่งมาคว้าจากตัวน้องจากแม่เขาเลย
ตอนแรกผมก็จะพูดกับลูกค้ายังไงดีครับ
สุดยอดเลยคุณป๊อปวัชระนะคะ

อาหารผมมันอาจจะไม่สมบูรณ์เพราะว่าคุณแม่เนี่ย
นั่งทับที่บรรจุอาหารข้างหลัง
เออแต่ว่าลูกค้าเขาก็พอเข้าใจได้ค่ะ
บริษัทก็ช่วยเยียวยาให้กับลูกค้าตรงนี้

ทีนี้คุณผู้ชมเราไปดูคนดีอีกคนนึง
คือนายตะวันไกลเพชรเป็นวินมอเตอร์ไซค์

แต่ท้ายที่สุดแล้ววินมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ค่ะ
อุ้มน้องปลาวานข้ามฝั่งไป

เดี๋ยวไปฟังเสียงวินมอเตอร์ไซค์คนนี้หน่อยค่ะ
เขาเข้ามาเขาบอกว่าให้ช่วยหนูหน่อย

เขาก็อุ้มเด็กมาให้ผมเลยแล้วผมก็อุ้มวิ่งเลย
อาการเด็กเป็นยังไงบ้าง
อาการเด็กแบบมีตาลอยอะครับแบบตัวอ่อนไปหมดเลยอย่างนี้
คือตอนนั้นต้องช่วยแล้วคิดแค่นั้น
โอ้โหนี่คือเป็นพลเมืองดีทั้งสองคนเลยนะคะ
ส่วนคุณแม่เราได้ยินเสียงในรถ
ตอนที่คุณพ่อขับรถแล้วคุณแม่ตะโกนแบบใจคุณแม่จะขาดนะคะ
เราไปเจอคุณแม่พลอยพัชระมานทัศน์ด้วยนะคะ
อุ้มน้องปลาวานมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเราเลยค่ะ
นี่เห็นไหมสู้ด้วยนะคะทีนี้ถามคุณแม่หน่อยละกัน
เหตุการณ์วันนั้นแม่คะมีคนช่วยลูกคุณแม่
คุณแม่อยากจะบอกอะไรเขาอยากจะขอบคุณใครบ้างคะ
อยากจะบอกขอบคุณขอบคุณก่อนเลยขอบคุณวิน

คือเหมือนประมาณว่าเป็นคนต่อชีวิตให้น้อง
จริงเหมือนเป็นบุญคุณกับเราอะค่ะ

คุณแม่บอกว่าน้องปลาวานหมอบอกว่ามีอาการผิดปกติ
คลื่นสมองด้านซ้ายน้องก็เลยเกิดอาการชักเกร็ง
แล้วต้องทานยากันชักกับสองปี

หมอบอกเลยนะอย่าให้ลูกชักซ้ำอีก
ถ้าเกิดในสองปีน้องทานยาต่อเนื่องโอกาสหายขาดต้องมีค่ะ
แล้วตอนนี้ทางโรงพยาบาลเองก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
นี่พอเห็นแบบนี้มีคนช่วยชีวิตคุณลูกคุณแม่แบบนี้
คุณแม่ก็ ยิ้มได้ค่ะ ยิ้มได้เลยนะ
นี้หัวใจมันพองโตนะมีความสุขจังเลย

ตอนนี้กลายเป็นคุณป๊อปปูล่าแล้วคนดีสีแกรปฟู้ดค่ะ
ส่งเสริมแล้วก็ชื่นชมนะฮะ